ผู้ที่ถูกกล่าว

จำโทษใน ฐาน

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะงานที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วช่วงท้ายๆสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมคะ ที่เห็นเนี่ยเหมือนมีคนเดียวแต่วันนี้ที่จะคุยอะไม่ใช่เพราะที่เป็นชุดเดียวกันเนี่ยคือแพะเป็นกลุ่มเลยนะคะนี่เป็นการทำงานของทางกระทรวงยุติธรรมค่ะอย่างที่ท่านดุษฎีให้สัมภาษณ์ไป

สามคันหกคนมีเยาวชนหนึ่งขอตัดทิ้งจากคดีนี้เลยนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องด้วยเพราะพอเยาวชนเนี่ยเขาถูกแยกออกไปจะเหลือห้าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปตามกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราต้องได้แขกรับเชิญในรอบนี้ทั้งหมดห้าคนแต่ต้องตัดทิ้งออกไปอีกหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการฎีกาเหมือนกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเราจะคุยกับคนทั้งหมดสี่คนด้วยกันที่ตกอยู่ในสถานะแพะ ผู้ชายที่คุณผู้ชมเห็นต้นรายการนั้นแพะมากกว่าเพื่อนเพราะตอนแรกน่าจะได้ออกตั้งแต่ปีที่แล้ว
เพื่อนสามคนไม่ได้ออกสามคนออกก่อนอีกคนนึงศาลเนี่ย เขาตัดสินแล้วต้องได้ออกแล้วนะคะแล้วพอออกมาปั๊บโดนชาร์จตัวเข้าไปเจออีกคดีหนึ่งค่ะคดีแรกที่สี่คนแขกรับเชิญของเราจะคุยกันตอนแรกนี้นี่นะคะคือโดนจากคดีการเหมือนกับร่วมกันฆ่า เป็นการเข้าใจผิดแต่โดนชี้ตัวโดยผู้เสียหายส่วนคนที่บอกเป็นแพะแล้วเพิ่งออกมาเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วคือติดมาอีกประมาณปีนึงเนี่ยนะคะคือโดนซ้ำเข้าไปด้วยค
เสพติด เดี๋ยวให้ทั้งหมดเล่า และมีหนึ่งกุญแจมานั่งกับเราค่ะ อาจารย์ท่านแรกนะคะ เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี อาจารย์เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทั้งหมดที่เหลือในรายการที่นั่งเป็นแขกรับเชิญวันนี้ รอดจากการพิสูจน์ทางฟิสิกส์ของอาจารย์อาจารย์

หรือว่าวานะคะ ถัดมาอีก สาม คนค่ะ ธวัชชัย รัตนศรีหรือว่าแฮม เกรียงไกรพิริยกิจไพบูลย์หรือว่า X แล้วก็ธีรพัฒน์ทองพิทักษ์หรือว่าเก่งสวัสดีทั้ง ห้า ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่พี่เล่าเหตุการณ์พี่เล่าเหตุการณ์ อันนี้คือลักษณะเป็นแบบนี้ถูกต้องนะ ก็คือมันเกิดจากเหตุการณ์เหมือครับ นกับถ้าถ้าเอาภาพกว้างๆนะ เหมือนไล่ยิงกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกัน คือคดีมันเป็นลักษณะแบบนี้ถูกต้องนะคะ อาจารย์คะ

ถูกนะคะ คนที่นั่งท้ายสุดเป็นคนที่สาม ไม่เจ็บ ไม่ได้รับบาดเจ็บใด ๆ ไม่มีบาดแผลใด ๆ เลย อันนี้อาจจะสงสัยได้ตั้งแต่ตอนแรกถ้ามันเป็นข่าวในตอนนู้นเลยเนี่ยนะแล้วถ้าเป็นข่าวดังเนี่ยนะคะ พวกคุณมากันจริง ๆ แล้ว พวกคุณทั้งกลุ่มมากันตอนถูก ครับ ครับใช่ ไม่ครับ ครับ ครับ ไม่มีครับ นั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์สามคันคันละสองคนทั้ง

เพื่อนคนนั้นยังเป็นแพะที่อยู่ในคุกพี่พูดถูกไหม อ่า ทีนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมถึงชี้แล้วถึงสู้กันถึงศาลฎีกาเพราะถ้าสมมติอาจารย์ดิฉันอาจจะสงสัยแบบเร็วๆนะคะ เอ๊ะถ้ามันเป็นการไล่ยิงกันจริงคนที่ต้องโดนคนแรกอะคือคนหลังสุด ถูกไหม อาจารย์ อันนี้คือข้อสงสัยแรกของคนถ้า สมมตถูกครับ ครับ ใช่ครับครับครับิ

เขาเห็นหน้าจำได้แล้วยืนยันใช่ไหม ใช่ไหมคะ ทีนี้พวกคุณเนี่ยพยายามพิสูจน์ตัวเองมากแค่ไหนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองมองคดีแบบนี้แบบอย่างที่พี่เล่าเนี่ยนะ มันมีข้อสงสัยได้เยอะมากเลยนะอย่างน้อยที่สุดคือทำไมคนหลังสุดไม่โดนอะ เขายืนยันอย่างนั้นครับ ครับ ไม่ใช่ครับไอ้ก็คือเ ขาให้การในศาลนะครับ ไม่ครับว่าเขา นั่งอยู่ข้างหน้าสุดครับเขาสลับที่นั่งกันก็คือ ว่าเป็นการเจาะยิง เขาให้การใน ศาล คือสลับที่นั่งกันครับคือคน ตายนี่ คนตายนั่งซ้อนท้ายครับ นี่นี่คือจุดหักเหของ
คดีใช่ไหมอืม ครับคนตายนั่งซ้อนท้าย คนบาดเจ็บ นั่งนั่งกลาง คนคนที่ไม่เป็นไรเลยนั่ง หน้า ครับ อ่า เป็น คนขี่ ข้างหน้านี่คือการให้การในศาล
เพราะฉะนั้นเรื่องเลยออกมาคนละเรื่อง
แล้วมันมาถูกพิสูจน์ตอนไหนว่าจริงแล้วที่นั่งถูกสลับ
ก็คือญาติญาติ
ญาติญาติพากันมาร้องเรียนทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ อ่า
ก็ได้มีการท่านรองปลัด กระทรวงยุติธรรมท่านดุษฎีอารยวุฒิ
ก็ได้มอบหมายให้ทางทีม คุณเอ็มคุณบอยแล้วก็อาจารย์ ประสบเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปอะไรไปจับเท็จไป หาข้อมูลใหม่ทุกอย่างครับ อืม อ่า
แสดงว่ามารู้หลังจากที่อยู่ในชั้นไหนคะชั้นศาลดีกา

แปลว่าตั้งแต่สองสารคือยังเป็นการสลับที่ตั้งแต่แรกเลยเหรอ?

คุณสู้สองสารโดยที่การสลับที่ของมอเตอร์ไซคันแรกยังอยู่ตั้งแต่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ด้วยเหรอ?

พวกผมก็ให้การว่า ว่า แต่เขาไม่เชื่อ

ก็ชั้นต้นผมตัดมาประหารครับเหลือตลอดครับ

ตอนที่สู้คดีในศาลมีการระบุไหมว่าในหกคน มอเตอร์ไซค์สามคันที่ตามมาใครเป็นคนลงมือ

คือถ้าสมมุติคันที่เขาเสียหายเนี่ย

ในจังหวัดเคยเห็นหน้ากันมาก่อนไหม

มีใครเคยเห็นหน้าคันข้างหน้าไหมคะ?

ก็คือจอดรถรวมกันอยู่
ก็คือกลุ่มนี้ที่เมาเหล้ามาอย่างนี้
ล้วงปืนออกมาออกมาขู่ก่อน

ก็หลังจากนั้นก็จะไปรับในกลุ่มอีกคนในกลุ่มอีก
ก็คือผ่านไปเจอไปเจออีก

ทีนี้ก็ขี่รถอยู่ในระแวกนั้นไงครับ
แต่ไม่ได้มีเหมือนกับมองหน้าหมั่นไส้

แต่ถ้าถามว่าเจอกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์

ครับก็คือกลุ่มนี้เมาเหล้ามาแล้วครับ อ่า

คือเบิกความในศาลก็บอกว่ากินเหล้า มาหมดสองแบนแล้วครับ

แต่คือตอนเบิกความนางเหมือนกับจำได้แม่นว่าเป็นกลุ่มพวกคุณทำแน่

เอาล่ะอย่างไรก็แล้วแต่สู้คดีมาสารชั้นต้นสารอุทธรณ์เนี่ยนะคะ
คือทุกคนเนี่ยโดนโทษเท่ากันถูกไหม?

โดนท่ากระหมดคือสารตัดสินตอนแรกเนี่ยคือประหารชีวิตใช่ไหมคะ

สารอุทธรณ์ สารอุทธรณ์เหลือสิบสองปีหกเดือนครับ
ซีคิวครับจังหวัดโคราช
คือถ้าดูจากวัยตอนที่เข้าคุกเนี่ยมัน คือเอาอย่างนี้
คะคืออย่างเก่งเนี่ยเก่งน้องน้อง

ถ้าสมมุติเราไม่ได้รวมน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นเยาวชนตอนนู้นน่ะนะคะ
คือเก่งอายุน้อยสุดตอนนั้นเนี่ยแบบกำลังโตเลยอะ

ครับแล้วก็ยังเรียนอยู่นะครับน้อง คือแบบสร้าง
เนื้อสร้างตัวได้เลยอะสองสามคนนี้ใช่ไหมเก่งเนี่ยอาจจะวัยอ้อกว่าเขาหน่อยนะตอนนั้นเนี่ยนะคะ วันแรกที่ก้าวเข้า
ไปในเรือนจำคือคุยอะไรกับที่บ้านบ้าง เพราะตัวเองรู้อยู่กับใจว่าตัวเองทำหรือไม่ทำ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานที่สู้กันผ่านมานะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็มีความชัดเจนในแต่ละขั้นตอน
จำได้ไหมว่าพูดอะไรกับคนที่บ้านบ้าง

เก่งเด็กที่สุดในนี้นะจำได้ไหมพูดกับคนที่บ้านว่าไงบ้างครับ?
ก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดเดี๋ยวก็ออก
แล้วก็ญาติก็บอกว่าเดี๋ยวจะประกันตัวออกไม่เป็นไร
ก็คือไม่ได้คิดอะไรครับตอนแรก คือคิดว่ายังไงก็ไม่เป็นไร
เข้าไปตอนนี้เราไม่ได้ทำยังไงเดี๋ยวออก ครับสู้สู้คดียังไงก็
เดี๋ยวก็ออกครับก็จะอดทนเอาครับอยู่ในข้างใน
แล้วใจเราจริงคิดอย่างที่พูดหรือเปล่าขออภัย
เออใช่คิดอย่างที่พูดหรือเปล่า เออตอนนั้นคิดอย่างที่พูดไหม
หรือคือหรือเป็นการปอบ ครับผมปอบเฉยครับ ตอนแรกก็
ก็ยังไม่คิดอะไรมากนะครับเพราะว่ามันมันก็กระทันหันแล้วก็
เขาก็บอกว่าอีกวันสองวันจะประกันตัวอย่างนี้ครับ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่พออยู่นานไปก็ครับ
คือในตอนนั้นก็คือญาติที่ตัดสินเข้าไปจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
ญาติก็ทำเรื่องประกันอยู่ตลอดแต่ประกันไม่ได้ อืม
จนถึงทุกวันนี้ได้ปล่อยตัว แสดงว่าเก่งตอนนั้นที่เข้าไปเนี่ย
คือมันใจไม่ดีอยู่แล้วล่ะคนเข้าเรือนจำใช่ไหมคะ
แต่ยังมีความหวังเพราะเชื่อว่าเราไม่ผิด
แล้วเดี๋ยวประกันดำเนินการแล้วน่าจะได้ไปอยู่ในคุกนานแค่ไหน
ถึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เก่งคิดแล้ว
อยู่นานแค่ไหนแล้วตอนนั้นอะ ก็อยู่ได้สักพักครับ
แบบประกันไม่ได้ครับประกันไม่ได้สามสี่ที อ๋อ
ก็เริ่มคิดแล้วครับเพราะว่าประกันทีไรก็ไม่ได้
ครับประกันหลักทรัพย์แพงขนาดไหนก็ไม่ได้ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแล้ว ใช่ครับ
ความรู้สึกจริงคือตอนอยู่ในคุกแล้วถูกไหม ครับ
ความรู้สึกแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ ครับ
ไม่ได้เตรียมใจว่าต้องอยู่จริงนานขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ตอนที่เข้าไปกันเนี่ยนะคะสี่คนอยู่ที่แดนเดียวกัน
คือเหมือนกับแบบว่าคุณตื่นเช้ามายังมีเพื่อนยังมีเพื่อนอยู่ด้วยกัน
คุณคุณแบ่งแยกกันอยู่ยังไงคะในเรือนจำ อ่า ตอนอยู่ด้วยกันครับ
ใครอยู่เรือนใครใครอยู่แดนเดียวกับใครในเรือนจำคะ แดนเดียวกันหมดเลยครับ
คือ คือตอนก่อนจะย้ายไปคลองไผ่คือโทษสูงเขาต้องเอาใส่โซ่ตอนเข้าไปแรก
ใส่โซ่ตวนครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนซอยไม่ได้ลงมาเหยียบพื้นเหมือนเพื่อน
คือรอ รอรอไอ้ เรือนจำเนี่ยไปส่งที่เรือนจำ มั่นคงสูงคือคลองไผ่ครับ อืม
อยู่ประมาณห้าสิบวันก็อยู่ด้วยกันอยู่ครับตอนนั้น เพราะฉะนั้น
เข้าไปตอนแรกคือสี่คนยังเห็นหน้ากัน ยังเห็นหน้ากันทุกวันแต่สภาพคืออยู่ในโซ่ตรวนพี่ก็จะถูกใช่ไหมคะ อะห้าสิบวันแรกมันยังมีเพื่อนอะพูดตรงๆนะคะคือเข้า ประมาณห้าสิบวันครับ ครับ
ว่าจะว่าเดี๋ยวจะได้ออกอะ
มีหวังแค่ประกันตัวนะครับ

ตอนนั้นคิดเตรียมใจไว้ไหมว่าต้องอยู่นานแค่ไหน
ไม่ไม่หรอกครับก็คิดว่าจะประกันได้ครับ

ทีนี้สภาพตอนที่ตื่นขึ้นมาทุกวันเนี่ยนะคะ

ได้ยินเสียงเสียงโซ่ตรวนของตัวเองลากไปกับการก้าวเท้าเนี่ย

คือมันต่อให้คิดว่ายังไงได้ประกัน ทรมานมากเลยครับพี่
จะเอาอะไรหนักมาใส่ขาเราไว้แล้ว

ทั้งน้ำหนักและการขูดด้วยใช่ไหมครับครับ การใช้ชีวิตก็ลำบากมากแล้ว ตอนนั้นปลอบตัวเองไหม
เดี๋ยวก็ได้ประกันเฮ้ยแป๊บเดียวมันจะอยู่อย่างนี้แป๊บเดียว

อยู่ไปนานสักแค่ไหนแล้วเริ่มทำใจแล้วคะว่ามันไม่ใช่แล้ว
เริ่มประกันตัวเยอะ
ซึ่งก็ไม่ได้ก็เริ่มทำใจแล้วครับ

นะครับ ครับ ครับ พอหลายๆรอบมันไม่ได้มันเริ่ม แปลกแล้ว

แฮมเข้าไปแล้วเห็นสภาพตัวเองและเพื่อนเป็นแบบนี้
ตอนนั้นคิดยังไงบ้างมีความหวังไหม
เพราะเรารู้ตัวตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปว่าเราทำหรือไม่ทำใช่ไหมคะ

ก็คิดว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ประกันออก
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ปอบตลอดว่าเดี๋ยวก็ประกันออก
อีกไม่นานหรอกไม่เกินสามวันก็จะรอฟังคำสั่งประกันนะครับ
ครับก็ออกออกพร้อมกันทุกครั้ง
ฟังคำสั่งประกันก็ประกันไม่ได้สักครั้งยื่นเป็นสิบสิบครั้งครับ
ก็มาเตือนกันเนี่ยก็บอกกันเดี๋ยวก็ได้ออกเดี๋ยวก็ได้ออก
ก็พออยู่ได้พักหนึ่งครับก็เริ่มปรับตัวกับสถานที่ที่อยู่ข้างในได้ครับ

แรกก็อยู่ยากถอดกางเกงเปลี่ยนกางเกงก็ลำบากเพราะว่ามีโซ่ตวนอยู่ครับ
โซ่ตวนจะอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงป่ะคะ?

แม้กระทั่งตอนนอนเข้าห้องน้ำ

ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันก็เป็นสนิมขาเราบาดหมดแล้วครับช่วง

มีเชื้อราติดเชื้อติดอะไรด้วยถ้าเป็นมีสนิมครับ ถ้าเป็นแผลครับ
ขอกลับไปที่เก่งก่อนเก่งเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของบ้านครับ

คนที่สองที่เรามีพี่นี่พี่สาวพี่ชาย

เราเป็นผู้ชายคนเดียวหรือเปล่า มีพี่ชายกับน้องสาวครับ อ่าแล้วแฮ
มล่ะครับ พี่คนโตครับ มีน้องสาวคนหนึ่งกับ
น้องชายคนหนึ่งครับ ครับ โอ้โหคนโตด้วยเนาะ นะคะ วาค่ะ ไอ้แม่มีลูกแปดคนครับ

แต่คือห้าคนแรกคือพี่สาวหมดครับ

คือผมเป็นพี่เป็นคนคนที่หกอยู่

คือเป็นคนหาเงินเป็นคนทำร้าน
คือเรื่องของวาเนี่ยจะละเอียดมากในข่าวใช่ไหมคะ

คือจริงแล้วลำบากทุกคนนะการเป็นแพ้

แต่วาโดนซ้ำเข้าไปอีกคดีอีกประมาณปีนึงใช่ไหมคะที่ต้องอยู่มา
ทีนี้ที่คุณทั้งสี่คนบอกว่าตอนแรกเข้าไปมันยังเห็นหน้ากัน
ถึงแม้ว่าทุกคนจะมีโซ่ตวนแล้วเริ่มใจเสียแล้ว
ประกันหลายทีไม่ได้ออกเนี่ยนะคะ
คือมีจังหวะที่ตลอดห้าปีใช่ไหมที่อยู่แล้วแยกกันอยู่โดยไม่เห็นหน้ากันเลยมีไหม
ช่วงย้ายไปคลองไผ่ครับ คือผมกับเอกอยู่ด้วยกันครับ
คือแฮมกับเก่งนี่อยู่ด้วยกันอีกแดนหนึ่ง

มีจังหวะไหนไหมที่เหมือนกับโดนพี่ไม่ทราบว่ามีการจัดอะไรยังไงบ้างนะคะ
แล้วแบบไม่ได้เจอกันเลยมีไหมมีใครที่ไม่ได้เจอเพื่อนเลยไหม?

เพราะผมได้อยู่แดนสามคนเดียว อีกสามคนอยู่แดนสองครับ

ก็ได้แต่คิดถึงน้องเขานะครับ
มันลำบากมันลำบากมันชีวิตมันยากลำบากกว่าเดิมไหมกับการที่ตื่นมาแล้วไม่เจอคนรู้จักอะ
ครับก็ไม่มีเพื่อนคุยบ้างนะครับ
โทษนะคะถามแบบตรงเพราะเวลามันสั้นมีใครคิดฆ่าตัวตายไหม?

มันผ่านไปสองปีแล้วคิดไหม

ท้อถ้าว่าท้อบางทีก็มีบ้างครับแต่
แต่ถ้าถามว่าสู้ไหมสู้ทุกคนครับ
เพราะว่ากำลังใจจากครอบครัวทุกคนเนี่ย

มีผลครับ อย่าง ผมเนี่ย ยิ่งแฟนผมเนี่ย ไปเยี่ยมทุกอาทิตย์ตลอดเวลาหกปี มี ผลครับอ่า
อาทิตย์หนึ่งสองครั้งถึงสามครั้ง
แล้วก็ยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ครับ
คือที่พี่ถามด้วยคำถามแบบนี้เนื่องจากว่าเห็นว่าคุณรู้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเรือนจำ

อย่างเอ็กซเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยเพราะมันมีช่วงที่เพื่อนเขาอยู่

ไม่มีใครคิดน้อยเนื้อต่ำใจขณะที่จะปิดชีวิตตัวเอง

มีใครเจอช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในเรือนจำ

โดนทำร้ายเลือดตกยังออกมีอะไรบ้างไหมคะ?

ในกลุ่มพวกผมนี่ไม่มี ไม่มี
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่จังหวะที่ได้ออก
คนนี้คือคนไขกุญแจอาจารย์ประสบเป็นคนไขกุญแจ
เพราะตอนแรกลำดับการนั่งของผู้เสียหายไม่ได้เป็นแบบที่สู้คดีกันมา
และก็มีอะไรอีกเยอะเลยนะคะที่สุดท้ายแล้วหลุด
แล้วจังหวะที่หลุดเดี๋ยวจะเชื่อมต่อที่วาเลยค่ะ
นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมชีวิตเขาถึงถูกตีแผ่แทบจะทุกมุมนะคะ
เพื่อนออกอยู่มาด้วยกันเพื่อนออกเขาออกปุ๊บเข้ากลับเข้าไปค่ะ
แล้วคราวนี้คนเดียวล้วนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมที่อ่านในข่าวแล้วเนี่ยจะเห็นว่าความยากลำบากของชีวิตในแต่ละวัน
ของคนที่อยู่ในเรือนจำนะคะต่อให้เป็นคนที่ผิดก็แล้วแต่เนี่ย
มันเป็นชีวิตที่ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่คือแทบจะทนไม่ได้ล่ะนะคะคุณผู้ชม
แต่ที่เราพูดถึงคือในกรณีของคนที่เป็นคนบริสุทธิ์ด้วยนะคะ
แต่เอาล่ะเมื่อจำเป็นต้องเข้าไปวันที่มีคนมาไขกุญแจสำคัญให้ค่ะ
คนที่ปลดโซ่ตัวจริงเนี่ยต้องบอกว่าอาจารย์ประสบด้วย
เป็นอาจารย์ประสบร่วมกับเจ้าหน้าที่อีกหลายคนในการลื้อ
ในการลื้อพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อกลับไปสู้อาจารย์อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เขาหลุดทั้งหมดคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับแต่ว่าเรื่องที่ ผ่านขั้นอุทธรณ์นะฮะแล้วก็เราต่อสู้กันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเวลาห่างกันตั้งห้าปีศพก็ไม่มีแล้ว ค่ะ

สิ่งที่พอจะได้ถือคือ
หนึ่งคือรายงานชันสูตรศพของแพทย์
สองก็คือรายงานของนิติเวชนะครับ
สิ่งที่ได้จากการชนะสูตรของแพทย์ก็คือ
ตำแหน่งบาดแผลของผู้ตายนะครับ
ว่ากระสุนเข้าตรงไหนและกระสุนออกตรงไหนนะฮะ
แล้วก็กระสุน ส่วนหนึ่งที่ทะลุไปถูกอีกคนหนึ่งบาดแผลอยู่ตรงไหนจึงทำให้เราได้ทราบว่าแนววิถีกระสุน มันมาทางไหน
ไปทางไหน ทีนี้ประเด็นแรกที่สุดก็คือ
จากรายงานของนิติเวช
ก็ดูจากสภาพของเสื้อผ้าของผู้ที่ตาย
ผู้ที่ตายใส่เสื้อสองชั้นนะครับ

ชั้นนอกเป็นเสื้อลายสก๊อตเป็นผ้าผ้าเสื้อเชิ้ตธรรมดานะฮะ

ชั้นในก็คือมีคราบเขม่า นะครับ อืม

ส่วนชั้นนอกก็หนาแน่นเช่นกัน แต่ว่ามีรอยฉีกขาด
แบบขาดกระจุยกระจายเลยนะฮะ
โดยแต่เดิมเนี่ยผมเป็นคนที่ที่ยิงปืนประจำอยู่แล้ว
ก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่แล้ว
ว่าเป็นการยิงจากระยะ ห้า เมตร หรือ สิบ เมตร
เราก็เลยตั้งแลบในการทดลองกันที่
ภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเทคโนพระจอมเกล้าธนบุรี
โดยเอากระสอบทรายมาตั้งเลยนะครับ
แล้วก็ยิง ยิงปืนใช้ใช้ปืนเก้ามมนะฮะ
ยิงจากระยะ ห้า เซน สิบ เซน สิบห้า เซน

ระยะที่ทำให้เกิดเขม่าเข้ม
จะอยู่แค่ไม่เกิน สิบ เซนแค่นั้นเองนะฮะ

จะเป็นจุดเล็กๆเล็ก
เจือจางมากที่ระยะหนึ่งเมตรนี่แทบจะไม่เห็นคราบเขม่าเลย

สรุปถูกไหมที่อาจารย์บอกคืออาจารย์กำลังจะบอกว่า
จากบาดแผลหรือขม่าวดินปืนของผู้ตายน่ะ
มันชี้ชัดว่าระยะที่โดนยิงคือประชิดตัว

เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ไขกุญแจดอกแรกเข้ามาแล้วนะ

ทีนี้ก็เราก็มาดูว่าแนวกระสุนที่เป็นไปได้เท่าไหร่อย่างไร

ใช้หุ่นจำลองก็คือจากจากจากหุ่นทั่วไปที่เราหาได้นะครับ ค่ะ

เสร็จแล้วก็มาร์คจุด ว่ากระสุนเข้าตรงไหนออกตรงไหน อ่า
โดยใช้หลักฐานจาก รอยชันสูตรของแพทย์
ซึ่งย้ำความมั่นใจนั้นได้จากเสื้อที่ขาดด้วย นะครับ อ่า
จากเสื้อที่ขาดนี้โชคดีที่นิติเวชเขาวัดไว้ละเอียดนะฮะ
วัดจากตะเข็บเสื้อด้านบน ลงไปว่าด้านหน้าเนี่ย อา

และด้านหลังกระสุนอยู่ตรงไหนนะครับ
พอเราได้ตำบลที่กระสุนเข้ากระสุนออกเสร็จแล้วนะครับ
เราก็ไปเช็คจากบาดแผลของรอยรอยบาดแผลของคนที่บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าดูภาพด้านข้างแล้วเป็นแนวเดียวกัน

แล้วเราถ่ายภาพด้านข้างออกมาแล้วมาคำนวณ
เราจะเห็นได้ว่ามุมที่เอียงลงนะเป็นมุม แปด องศา

แต่ถ้าหากว่าเราเอาไปเทียบกับระยะ ห้า เมตรที่ห่างออกไปแล้วเนี่ยฮะแนว
แนวของของตำแหน่งที่ยิงกับแนวระดับที่ที่เท่ากับบาดแผล
จะห่างกันประมาณตั้งแปดสิบ แปดสิบ กว่าเซนได้นะ
แต่ถ้าถอยไปนะฮะถอยไปถึงสิบเมตรก็จะสูงยิ่งยิ่งไปกว่านั้น
ซึ่ง เราก็เลยใช้วิธีเอาหุ่นจำลองสองตัวนี้ไปตั้งบนมอเตอร์ไซค์จริง อ่า
ใช้มอเตอร์ไซค์จริงเอามาเทียบกันที่ระยะห่าง ห้า เมตร กับระยะ ห่าง สิบ เมตร ค่ะ
แล้วก็ มีคน นั่งขี่มีหุ่นสองตัวนะครับแล้วก็แนวกระสุน
แนวกระสุนปรากฏว่า ณตำแหน่งที่ห้าเมตรคนที่ยิงเนี่ยจะต้องยืนบนเบาะ
ยืนไม่ไม่ใช่ซ้อนแล้วไล่ยิง แต่ต้องต้องยืนยืนบนเบาะมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตามกันมา อืม
ถึงจะยิงได้ในวิถีกระสุนขนาดนั้น
แต่ถ้าหากว่าเลยไปถึงสิบเมตรตามตามที่มี การ บันทึก ในในใน ใน ในในชั้นศาล มีการระบุ ใน ในชั้น ศาล นะคะ
ยิ่งจะเป็นไปไม่ได้เลยจะต้องสูงขึ้นไปอีกอีกเยอะ
นี่ดอกสองแล้ว อะไรคือแบบจบเลยคะอาจารย์ อันนี้ดอกที่สอง จบเลยคือเราไปดูสถานที่เกิดเหตุ
ยังไง ก็คือมีการชี้ตำแหน่งว่ายิงกันตรงไหน
แล้วเราก็แนวดูแนววิถีกระสุนแนวเดียวกันนี้
ปรากฏว่าตรงนั้นเป็นทุ่งโล่งเป็นที่นา
กิ่งไม่เกินนิ้วก้อยนิ้วนางแค่นั้นเอง
ซึ่งไม่สามารถที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งไปอยู่ที่ตำแหน่งนั้นและยิงลงมาได้
เพราะฉะนั้นก็มันเป็นไปไม่ได้ว่าคนที่ไล่ตามกันมาใน
ในความสูงระดับเดียวกันแล้ว

อืมอาจารย์สุดท้าย
อะไรที่ทำให้สู้แล้วหลุดเลย
ก็มีสอง ประเด็นครับ นอกเหนือจากนอกเหนือจากสามอันที่อาจารย์บอก ตรงตรงนี้เรา วิถีกระสุนกับกับการรอย รอยฉีกขาดวิถีกระสุน ทั้งหมด
อาจารย์ได้พิสูจน์ไหมว่าทำไมคนหลังไม่โดนอะ

ไอ้เรื่องการสลับตำแหน่ง อาจารย์รู้ได้ไงมันมันครับ
อันนี้เป็นที่ กล่าวไปมันมันมันมันมันจะเลยไปหรือเปล่าฮะ

เอาเท่าที่สบายใจ อันนี้อาจารย์คิดว่าอาจารย์ไม่ควรพูดใช่ไหม อะ แต่อันนั้นถูกพิสูจน์ในชั้นฎีกา ครับ ครับ
ก็ไม่ได้พิสูจน์ครับไม่ได้พิสูจน์คือศาลฟังแค่แค่วิถีกระสุนกับ รอยฉีกขาดของเสื้อผ้าศาลก็ฟังแล้วแค่นี้ก็ก็หลุดแล้ว
งั้นแสดงว่าในชั้นศาลดีกาที่หลุดเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดถึงการสลับที่นั่งของ

ลับกันเนี่ยพวกคุณรู้ตอนรู้ตั้งแต่ตอนแรกที่สู้ใช่ไหมคุณคุณเห็นว่าใครนั่งก่อนหลังใช่ไหม ครับก็คือก่อนก่อนที่ เราเห็นก่อนหน้านั้นก่อนก่อนหน้าเกิดเรื่องก็อย่างที่บอกครับเขา เขาเขาเมาเหล้ามาแล้วเห็นกลุ่มพวก ผมเนี่ย เขาก็ยกเขาก็ ควักปืนออกมาครับ เราคือตอนนั้นเราเห็นนะครับว่าใครใครนั่งอยู่จุดไหน อืม อืมอืม อ่าเพราะ อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนจะบอกได้ว่ามีการ
สารฟังแค่วิถีกระสุนกับรอยฉีกขาดของเสื้อผ้าสารฟังแค่วิถีกระสุนกับรอยฉีกขาดของเสื้อผ้าสารฟังแค่วิถีกระสุนกับรอยฉีกขาดของเสื้อผ้าสารฟังแค่วิถีกระสุนกับรอยฉีกขาดของเสื้อผ้าสารฟังแค่วิถีกระสุนกับรอยฉีกขาดของเสื้อผ้าสารฟังแค่วิถีกระสุนกับรอยฉีก

คือผมก็กลับไปเก็บเสื้อผ้าเหมือนเพื่อนครับ

ครับมันดีใจแบบบอกไม่ถูกแล้วครับห้าปี
ทีนี้พอพิมพ์ลายนิ้วมือ
นายบอกนายเรือนจำบอกว่า

เขารู้แต่ว่าตำรวจส่งหมายอายัดมา

เห็นเพื่อนเดินออกไปข้างนอกแล้วตัวเอง

แต่มันทำอะไรไม่ถูกมันชาไปทั้งตัวครับ
มันคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนั้นมันมืดไปทุกด้านเลยครับ

จังหวะที่พิมพ์ลายนิ้วมือจะออก

จังหวะนั้นคิดว่าอยู่อีกนานไหม

แต่พอช่วงกลับเข้าไปในเรือนจำแล้ว
ก็จะช่วยเหมือนเดิมยังไงก็จะไม่ทิ้งครับ

ทีนี้เนื่องจากเวลาเหลือน้อยพี่รวบรัดให้เลย
แต่สุดท้ายถูกพิสูจน์แล้วว่าเราไม่เกี่ยว
ตามข้อกล่าวหานั้นแต่ที่บอกว่าที่ว่าไม่เกี่ยวน่ะ
คืออยู่มาอีกประมาณสักปีหนึ่ง ปีหนึ่งครับ
ขาดอยู่ประมาณ สี่ห้า วันครับ
เอางี้จังหวะที่ออก
มันเราคนเดียวแล้วนี่อย่างเพื่อนเขายังแบบออกพร้อมกันใช่ไหม
จังหวะที่ออกแวบนั้นคิดอะไรพูดอะไรกับตัวเองในใจ
หรือรู้สึกอะไรขึ้นมาบ้างมีอะไรฟุ้งขึ้นมาบ้าง

มันดีใจครับ

เคยโกรธเคยเกลียดใครเคยคิดอะไรไม่ดีนี่

พอเดินออกมาแล้วมันโกรธใครไม่ลงเกลียดใครไม่ลงนะครับพี่
เจอหน้าพ่อหน้าแม่หน้าแฟนหน้าญาติพี่น้องเราทุกคนอย่างนี้

เหมือนเราได้ชีวิตใหม่ เป็นครั้งที่สอง
คือดีใจนะมันมีแน่แหละคนออกจากเรือนจำใช่ไหมคะแต่
อารมณ์โกรธไม่มีเลย ไม่เหลือ แค้น ไม่เหลืออะไร ครับ มัน ครับ
มันดีใจจน พวกนั้นมันลบไปหมดเลยครับ

ความดีใจนี้ สามสิบ วินาทีสุดท้าย
พี่ให้พูดแทนเพื่อนอีกคนนึง เขายังอยู่
ยังอยู่ ชัยยันสุนันทาครับ ชื่ออะไร
พูดแทนเพื่อนหน่อยหรืออยากให้ใครช่วยอะไร
อยากให้ทางกระทรวง ยุติธรรมมาช่วยในเรื่องคดีครับแต่
แต่ท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็รับปากครับจะช่วย
คือ ในคดีแรกคดีฆ่านี่ยัง ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวครับ

แต่ยังไงกระทรวงยุติธรรมรับปากช่วยแล้ว นะคะ ครับ
คุณผู้ชมจากคดีนี้ยังเหลือชัยยันสุนันทาอีกคนนึง

วันนี้เราอาจจะคุยกันไม่ได้ละเอียดเพราะเวลาจำกัด
แต่ยังไงพี่ดีใจด้วยกับชีวิตใหม่ของทุกคน

อาจารย์ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมหมดเวลาของถามตรงนะคะเรายังตามกันต่อ
สำหรับชัยยันสุนันทาอีกหนึ่งคนค่ะที่ต้องช่วยออกมา